ทวงหนี้ไม่ได้เงินก็เลยเผามอเตอร์ไซค์สองคันเลยค่ะ
นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
โดยเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้ดูสภาพสิ
ครับรถมอเตอร์ไซค์ที่โดนเผานี่ค่ะเห็นไหมโอ้ย
คือไม่เหลือสภาพเดิมเลยเป็นแต่โครงเป็นแต่ซากแบบนี้
สองคันที่ได้รับความเสียหายนะคะแล้วไฟมันก็ลุกลามโรงจอดด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าจุดที่เกิดเหตุอยู่ใกล้กับเพลิงพักคนงาน
ภายในซอยสุขาพิบาลห้าซอยห้าแยกสิบที่เขตบางเขนนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบเจอเป็นแกลลอนน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ
เนี่ยสีแดงเนี่ยนะคะคือทิ้งไว้ที่ถังขยะอยู่
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เก็บทุกอย่างเอาไว้เป็นหลักฐาน
จากการสอบถามเจ้าของรถที่ถูกเผาไฟไหม้เนี่ยนะคะ
คือนายสิริบัวดอกอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี ซึ่งเขาก็อยู่ในเพิงพักคนงานตรงนี้ด้วยค่ะ
ก็เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณทุ่มหนึ่งเนี่ยนะ
มีวัยรุ่นจากท้ายซอยมาทวงเงิน
ทวงเงินกับช่างที่พักอาศัยอยู่ด้วยกันนี่แหละ

ทีนี้พอทวงไปทวงกันมาก็มีการทะเลาะกันมีปากเสียงกัน
ตัวของนายสิริเข้าไปห้ามปราม
แล้วตอนนั้นวัยรุ่นที่เขามาทวงเงินเขาก็บอกว่า
เอางี้ถ้ายังไม่มีเงินจ่ายขอมอเตอร์ไซค์นี้มาเป็นประกันได้ไหม
ตัวนายสิริเขาก็เห็นว่าเงินที่ทวงหนี้มันแค่หนึ่งพันบาทเอง

นายสิริเขาก็เลยไม่ยอมให้เอามอเตอร์ไซค์ไป
แล้วก็ไล่ให้วัยรุ่นคนนี้กลับบ้านไป

แป๊บเดียวเท่านั้น วัยรุ่นเนี่ยนะเขากลับมา กลับมาในขณะที่ทุกคนเนี่ยเข้านอนแล้ว
แล้วชาวบ้านตอนนั้นนะคะเขาก็เอะอะโวยวาย
ทีนี้พอออกมาดูเห็นว่ารถมอเตอร์ไซค์
ทั้งของตัวนายสิริเองแล้วก็ของช่างอีกคันนึง

แล้วก็คาดว่าวัยรุ่นคนนี้นะคะก่อเหตุลำพัง
เพราะว่าคนแถวนี้เขาคุ้นหน้าคุ้นตาวัยรุ่นคนนี้เป็นอย่างดี
ว่าเคยเห็นหน้าเห็นตากันอยู่
เจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างการตามตัววัยรุ่นคนนี้มาสอบ
ก่อนที่จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ